ท่านผู้ชมครับ ประกาศของกรุงเทพและปริมณฑลห้ามนั่งทานห้ามนั่งดื่มในร้านอาหารต่างๆเนี่ย
เริ่ม ยี่สิบแปด มิถุนายน ถ้านับเวลาก็เที่ยงคืนคืนที่ผ่านมา ค่ะ
แต่มีคนเขาส่งคลิปไปที่เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะฮะ
บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการจัดปาร์ตี้วันเกิดกันเกิดขึ้นในร้านแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
นี่ฮะนี่เป็นพื้นที่ที่รวมเรื่องการบังคับใช้ตรงนี้ด้วยนะครับ
บอกเมื่อคืนเลยนะอ่าเดี๋ยวดูคลิปนี้หน่อยนะฮะ
คลิปนี้นี่มีเก้าคนนะผู้ชายผู้หญิงรวมคนถ่ายคลิปด้วยนะครับ

ไม่รู้ยังไงอะคลิปมันหลุดออกมาแล้วมีคนส่งไปที่เพจดังนะครับ
มีอีกคลิปนึงคลิปนี้มีกันหกคนชายหญิง

คนถ่ายคลิปนะอันนี้ลักษณะเต้นรำด้วยอ่า
เปิดเพลงเต้นรำดื่มกินอะไรแบบนี้นะครับผู้หญิงนี่คือ
ผู้ชายไม่มีหน้ากากไม่ได้ใส่แมสผู้หญิงใส่ฮะ
แต่ลงมาอยู่นู่นเลยโอ้โหค้างเลยฮะ
คงผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อย
ไปตามร้านที่อยู่ในคลิปนะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นในระแวกบอกไม่ขอยุ่งกันแล้วกันนะ
แต่บางคนก็ให้ข้อมูลกับเรานะครับให้ข้อมูลแบบ

บอกว่าร้านนี้เขาก็โหกเวกเสียงดังมั่วสุมกันเป็นประจำนั่นแหละ
แต่ไม่ค่อยมีใครอยากไปยุ่งแจ้งตำรวจแล้ว
บางทีแจ้งไปก็เงียบหายเมื่อคืนก็เห็นตั้งวงกันในร้านอีก
ทั้งก็ได้ข่าวว่ารัฐบาลเนี่ยเขาประกาศห้ามแล้วไม่ใช่เหรอนะ
ร้านค้าร้านอื่นเนี่ยร้านเล็กร้านน้อย
ชาวบ้านทำมาหากินนี่เดือดร้อนกันหมดแต่ทำไมร้านนี้ถึงจัดปาร์ตี้นะ
ยังรับลูกค้าแบบนี้ได้ อันนี้ชาวบ้านเขาถามมา ค่ะ
ที่อยู่แถวนี้ครับซึ่งก็ไม่มีใครกล้า แจ้ง หรืออะไรมี คนมากหน้าหลายตาเนี่ยครับแล้วก็ส่งเสียงโวยวายบ้างทะเลาะกันบ้าง
เปิดเสียงดังเปิดเพลงเสียงดังอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ได้ยินอยู่นะครับ
คือเมื่อคืนนี้มันเหมือนคล้ายว่าเขามีประกาศ ว่าไม่ให้นั่งร้านแล้ว

คือมันก็ไม่สมควรนะครับ
วันนี้มาเขาก็ปิดร้านหนีไปแล้วเพราะว่ามีคนเอาคลิปเอาอะไรไปแชร์
ใช่ครับแล้วก่อนหน้านี้ก็ เห็นมีตำรวจตำรวจมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าไม่นับเรื่องประกาศล่าสุดที่ออกมานะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพื้นที่ที่เข้มข้นอย่างกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
แม้ว่าจะให้นั่งทานอาหารอะไรที่ร้านได้แล้วเนี่ย
เรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอลเขาก็ห้ามขาย

แต่ว่าร้านนี้เอ๊ะทำไมยังมีอย่างนี้อยู่ได้นะครับ
คือมันช้ำใจสำหรับคนที่เขาตั้งใจที่แบบ
โอ้โหให้ความร่วมมือเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างนะ

ท่านผู้ชมครับเอาเพื่อให้ความเป็นธรรมนะฮะ
คุณสุชาดาก็พยายามไปคุยกับที่ร้านนี้นะ
เพื่อจะได้สอบถามข้อเท็จจริงว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่
ไม่เจอเจ้าของร้านนะถ้าพี่เจ้าของร้านอยากจะชี้แจงอะไร
เพิ่มเติมบอกเราได้นะครับได้เจอพนักงานที่ร้านพนักงานบอก
โควิดสิบเก้าระบาด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นขายอาหารตามสั่งอยู่ที่หน้าร้าน
เท่านั้น คลิปที่เห็นแชร์กันเนี่ย แล้วมีคนแบบร้องเรียนไปอะไร
เนี่ยขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงมันเป็นคลิปเก่าตั้งแต่
เมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เขาเองก็นั่งอยู่หน้าร้าน
นะแล้วก็ไม่มีการดื่มกินปาร์ตี้อะไรกันในร้านอย่างแน่นอน
ยืนยันนะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยไม่มีแต่
เป็นคลิปเก่าเมื่อเดือนที่แล้ว ผู้สื่อข่าวเราก็เลยถาม
ว่าอ้าวพี่แล้วเดือนที่แล้วเนี่ยเขาให้นั่งดื่มกินอย่างนี้ได้
มาทำงานนะส่วนเจ้าของร้านเนี่ยตอนนี้ไปให้ปากคำกับ
ตำรวจที่โรงพักอยู่นะครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่พนักงานของร้านเขาบอกกับเราไว้นะครับ ไม่ใช่เมื่อคืนครับ เมื่อคืนผมก็อยู่ตรงนี้ แล้วเมื่อคืนร้านเปิดไหมคะ ปกติเขาขายข้าวกันธรรมดา ไม่ได้เปิด แล้วแล้วปกติแล้วอะตอนช่วงที่แบบเวลาปกติทั่วไปได้รับแบบ
ทำจัดปาตรงปาร์ตี้อะไรอย่างที่เขาว่าไหม

อ๋อ ซึ่งซึ่งเรื่องเนี้ยเราเรามีเรามีหลักฐานที่แบบเป็นกล้องวงจรปิดหรืออะไรที่จะยืนยันได้ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องถามเจ้าของร้าน

แล้วตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยมีใครเข้ามาบ้างไหมคะที่เข้ามาถามข้อมูลหรืออะไรอย่างนี้
ตำรวจบ้างครับ

แต่ตัวเราเองเนี่ยอยู่ใช่ไหมเมื่อวานเนี้ยครับ
แล้วเมื่อวานนี้ร้านเปิดไหมคะเปิดถึงประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ย
แล้วก็ปิด ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรอย่างในคลิปเลย ใช่ครับ ไม่ได้มีครับ
เพราะฉะนั้นก็ยืนยันได้ว่าคือเราไม่ได้แบบเอาคนมานั่งในร้าน

เราก็พยายามโทรไปหาพี่เจ้าของร้านแล้วนะฮะ
แต่ยังไม่ได้รับสายนะครับเผื่อจะชี้แจ้งเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะ
เพราะว่าพนักงานที่ร้านเขายืนยันว่าไม่มี
เมื่อคืนนี้ยิ่งไม่มีใหญ่เลยนะเป็นคลิปเก่าหรือเปล่านี่นะฮะ
ส่วนพี่ที่ขับสำล้ออยู่ในพื้นที่เนี่ยเราไปเจอพอดีนะครับ
พี่เขาบอกว่าก็เห็นว่าร้านนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นร้านขายอาหารตามสั่งที่หน้าร้านจริงนะ
แต่ข้างในเนี่ยก็ไม่รู้กันหรอกคือต่อให้เขาจะมีหรือไม่มีต่อให้มีเขาก็ไม่เห็นอยู่ดี
เพราะเขาอยู่กันด้านในแต่หน้าร้านเนี่ยก็คือร้านอาหารตามสั่งแล้ว
เมื่อก่อนเป็นคาราโอเกะนะครับอ้าวนี่ฮะข้อมูลที่เราพยายามจะเสาะหามา
แต่ถ้าฟังจากพนักงานของร้านก็คือตำรวจเขารู้เรื่องแล้ว
เขาก็เรียกเจ้าของร้านเนี่ยไปสอบถามไปถามข้อมูลแล้ว
เดี๋ยวก็คงจะรู้ว่าจริงไม่จริงอย่างไรคลิปที่เกิดขึ้น